คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าก้าวเข้าสู่หลักสี่อย่างเป็นทางการแล้ว

ใช่แล้วสำหรับพระเอกสุดฮอตของเราพี่ป้องนวัดนะคะ

ใครจะไปคิดว่าพี่ป้องเนี่ยอายุแตะเลขสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และงานนี้ก็มีทั้งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
ร่วมอวยพรกันจนเต็มโซเชียลไปหมดเลย
รวมไปถึงแฟนคลับซึ่งไม่ได้มีแต่แฟนคลับชาวไทยนะคุณ
แต่ว่ามีแฟนคลับในจีนเข้ามาอวยพรกันแบบรัวเลย
แถมยังทำเซอร์ไพรส์หอบอาหารมาเลี้ยงกันถึงกองละครเลยนะคะ

ที่สำคัญวันเกิดปีนี้บทบาทหนุ่มเจ้าชู้ในละครก็ปังสุด
หลายคนบอกว่าพี่ป้องเนี่ยเล่นเป็นตัวเองสุดเล่นแล้วอิน
คือพี่ป้องเล่นเป็นผู้ชายเจ้าชู้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องจนแฟนคลับที่เขาติดตามละครเนี่ยอดรนทนไม่ไหว
เข้าไปคอมเมนต์ด่าในอินสตาแกรมแบบเยอะแล้วก็ยาวเหยียดเลย

วันนั้นถ่ายเป็นกองศึกรักข้ามรั้ว
อืมก็เหมาแบบ food truck มาแฮมเบอร์เกอร์
แล้วก็ได้เลี้ยงคนในกองเลี้ยงทุกคน

ก็ผมว่าให้มันสนุกสนานมากกว่า
ถ่ายรูปกันเหมือนมันพบปากกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็ทำให้ทีมงานอร่อยกับทุกคนครับ

แล้วก็ทาดาก็โดนด่าเละใช่ไหมครับ

แต่อย่างคุยกับคนในกองอย่างนี้อย่างน้องมาลีครับ
โดนอินบล็อกมาด่าด่ากลับอินบล็อกมา

อะไรอย่างเงี้อินบล็อกมันไม่ใช่เรื่องครับทาดาโดนด่าไง
ล่ะเขาก็จะแซวแหละเล่นดีจัง

เล่นแต่บทประเภทนี้อะไรอย่างนี้

คือหนุ่มป้องเองก็ออกตัวว่าทราบข่าวนี้พร้อมกับทุกคนเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสนิทแล้วจะรู้ก่อนนะคุณ
และก็ได้ส่งข้อความโวยพรให้แล้ว
หากว่าได้รับการ์ดเชิญก็พร้อมที่จะไปยินดีกับทั้งคู่ค่ะ
ก็รู้พร้อมทุกคนนะก็ดูตามข่าวก็
ผมกับเจนนี่ก็สนิทกันอยู่แล้วเล่นใจเริงด้วยกันนะฮะ
ก็แซวนางตลอดนางก็แซวกลับมากลับมา
ยินดีครับคือเจนนี่เป็นคนที่สมควรจะมีความสุขที่สุดแล้ว

ก็ถ้าเขาเชิญก็ไปอยู่แล้วแหละครับผู้เล่น
ไปโสดแล้วฮอตก็ไม่เป็นไรโสดต่อไปก็แล้วกันเนาะพี่ป้องเนาะ